คุณผู้ชมคะให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้ค่ะจริงแล้วมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วก็นำมาซึ่งคลิปนี้นะคะ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในซอยเทศบาลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
มีผู้หญิงวัยสี่สิบสองปีถูกรถชนแล้วก็ถูกรถถอยมาทับจนเสียชีวิต
คนที่ขับรถชนแล้วก็ขับรถถอยมาทับก็เป็นผู้หญิงอายุสามสิบสี่ได้
เขาบอกว่าเขาเข้าเกียร์ผิดชนปุ๊บตกใจเข้าเกียร์ถอยถอยทับอีกรอบหนึ่ง
จนทับเขาตาย ใช่ค่ะแล้วเขาก็เลยกราบศพร้องไห้ ผิดสองรอบเลย
ขอโทษเดี๋ยวไปดูคลิปภาพกันก่อนค่ะ
เนี่ยค่ะผู้ตายชื่อว่านางสาววารีชัยวงอายุสี่สิบสอง
เป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะสี่โครงหักหัวแตกขาหัก
ญาติก็ร้องไห้กันระงมแล้วคนที่ร้องไห้แล้วก็ก้มกราบอยู่
ก็คือนางสาวสุวรรณรัศมี
อายุสามสิบสี่ปีเป็นคนที่ขับรถเก๋งพุ่งไปชน
แล้วก็ทับร่างของนางสาววารีจนเขาเสียชีวิตนะคะ
ก็ร้องไห้กราบแล้วก็บอกว่าหนูขอโทษ
หนูไม่ได้ตั้งใจนะคะเราให้คุณสุชาดาสิริ
คงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์
ครับนายนัทธพงศ์เพชรอินอายุสี่สิบหกปี
เขาเป็นเจ้าของร้านแก๊สเขาเล่าให้ฟังว่าสองทุ่ม
เมื่อวานนี้รถเก๋งซึ่งนางสาวสุวรรณเนี่ยค่ะ
ขับอยู่นะคะกำลังจะขับถอยหลัง
เพราะว่าด้านหน้าติดรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดขวางอยู่
นางสาววารีผู้ตายกลับจากซื้อยาแล้วก็เดินอยู่ข้างถนน
กำลังจะเข้าร้านของนายนัทธพงศ์คนนี้แหละจู่จู่รถเก๋ง
เร่งเครื่องพุ่งไปข้างหน้าแบบเต็มเลยนะ
ทีแรกจะถอยหลังใช่ไหม ใช่แต่เข้าเกียร์ผิด
พุ่งไปข้างหน้าไปชนมอเตอร์ไซค์ก่อน อ่า
แล้วก็ไปชนนางสาววารีด้วยจนเขากระเด็นมาบนหน้ากระจกรถ
แล้วก็ถลายไปชนกับรถกระบะซ้ำอีกร่างของนางสาวารีเนี่ยนะคะ
กลิ้งตกไปอยู่ใต้ท้องรถเก๋ง อ่าอยู่อย่างนี้อะ
นายนัทพงศ์และชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็ตะโกนร้องนะครับ
ตะโกนร้องว่ามีคนถูกชนแล้วก็วิ่งเข้าไปช่วย
คิดว่ารถเก่งน่าจะหยุดอยู่ตรงนั้น ตรงเนี้ยต้องเหยียบเบรกต้องหยุด
ใช่นึกว่าจะหยุดแค่นี้จบแล้วก็ไปช่วยคนที่ติดอยู่ข้างใต้
แต่อยู่อยู่รถเก๋งเข้าเกียร์ถอยหลังอ่า
แล้วก็ทับร่างนางสาววารีไปอีกครั้งนึงอะ ทำไมอะ
เขาบอกเขาเข้าเกียร์ผิดอีกรอบ อืม ไอ้ที่จะเหยียบเบรกอะ
เหยียบ โอ้โห ถอยหลัง ก็เลยทับซ้ำไปอีก
โอ้โหพอทับซ้ำคราวนี้เขาหยุดอันนี้หยุดจริง
ชาวบ้านก็ต้องช่วยกันยกรถเก่งขึ้นแล้วก็นำร่างของนางสาวารีออกมา
เพื่อช่วยชีวิตแต่ก็ไม่ทันแล้วอะค่ะอืม
แล้วผมไม่เคยเห็นเขาขับรถเลยอะไม่รู้เขาเขาอ่า
ขึ้นมาขับรถได้ยังไงผมก็งงว่าทำไมเขาอยู่วันนี้เขา
ออกมาคล่อมรถแล้วก็สตาร์ทรถแล้วพอคนตายเดินผ่านไป
เขาก็ออกตัวรถเลยชนเลย ไม่เบรกเลยอะแบบ
เร่งเครื่องตลอดเลยชนลากไปคนร้องกันใหญ่เลย
คนระแวกแม่ค้าช่วงช่วงนั้นเป็น
เวลา สัญจรเยอะด้วย
โอ้โหเนี่ยควรจะถอยตั้งแต่แรกพุ่งไปข้างหน้า
ไปชนรถจักรยานยนต์ไปชนผู้ตายผู้ตายกระเด็นไปโดนรถกระบะที่ขับมา
แล้วก็เข้าเกียร์ผิดอีกถอยไปทับร่างผู้ตายเขาอีก
จากที่จะต้องหยุด โอ้โห ใช่ เนอะสามีของผู้ตายค่ะ
นายอุทิศโอภาพอายุสี่สิบเจ็ดบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ตัวเขากับภรรยากำลังตั้งโต๊ะจะกินข้าวกำลังจะกินมื้อค่ำกัน
ตัวสามีเตรียมกับข้าวตักข้าวรอภรรยาไปซื้อยาก่อน
ค่อยมากินข้าวเพราะว่าเป็นยาก่อนอาหารครับ
ต้องกินยาก่อนจังหวะตักข้าวเข้าปากคำที่สองอะ
สามีบอกได้ยินเสียงโครม เห็นร่างของภรรยาไปติดอยู่ใต้ท้องรถเก๋ง
ภาพซ้ายมือนี่คือผู้ที่เสียชีวิตนะฮะ ค่ะ
สามีบอกใจสลายเลย ในช่วงห้าปีที่ผ่านมา
ค้าขายมาขายของที่จังหวัดชนบุรี
ก็เพราะอยากมาอยู่ใกล้ลูกชายทั้งสองคน
อยากจะเก็บเงินสร้างบ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ด
สร้างบ้านเสร็จวางแผนจะกลับไปอยู่บ้านด้วยกัน
เนี่ยวางแผนชีวิตครอบครัวกับภรรยากับลูก

สามีก็เลยบอกว่าคนขับรถเก่งต้องรับผิดชอบนะ
หลังเกิดเหตุเขาก็ไหว้ขอโทษแล้วแหละ
แต่ว่ายังไม่ได้รับการติดต่อจากฝ่ายคนขับรถเก่งอีกเลย

เขาก็มา ร้องไห้ฟูมไฟ

เขาก็บอกแค่คำว่าขอโทษ
หนูขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจ
แค่นี้ก็ร้องไห้ฟูมฟายแค่นั้น
ผมก็พูดอะไรไม่ได้พูดอะไรไม่ออก
แต่ผมสงสารแฟนผมสงสารครอบครัวผม
ที่เป็นครอบครัวกำลังจะมีความสุข

ว่าผมมีลูกมีหลานแล้ว
เหลือแต่วันหนึ่งผมจะกลับไปอยู่บ้าน

มันไปไม่ถึงจุดนั้น

วันนี้ครอบครัวได้นิมนต์พระ
ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของนางสาวารีผู้ตาย

ลูกชายก็ยกมือไหว้บอกแม่นะฮะ

กว่าคนผิดจะออกมารับผิดชอบ
เพราะว่าสามีของผู้ตายบอกว่าก็

แล้วก็ยังไม่ได้ติดต่ออะไรมาอีกเลยนะครับ
ลูกสะพ้ายของผู้ตายบอกว่า
วันนี้มาเก็บของใช้ส่วนตัวของแม่
แล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นนะฮะ
คือไปเจอชุดที่นางสาวารีผู้ตายเนี่ย
เขาชอบเป็นชุดสีน้ำตาล
เขาซื้อมาจากเพื่อนบ้าน
เพราะว่าชอบซื้อต่อมาจากเพื่อนบ้าน
แต่ปรากฏว่ายังไม่ทันได้ใส่สักครั้งนะครับ
ลูกสะพ้ายเลยบอกว่าตั้งใจจะเอาชุดนี้
ไม่เป็นไรนะฮะดูตรงนี้คือพิธี เชิญดวงวิญญาณนะครับ

แม่ส่งข้อความมาหาทางไลน์
บอกว่าให้สั่งปลาเผามากินกันตัวหนึ่งนะ

เลิกงานสองทุ่มเนี่ยฮะที่เขาคุยกัน
แต่ลูกสะพ้ายก็ทำโอทีเลิกสองทุ่มกว่าจะซื้อปลาเผากว่าจะกลับบ้าน
ไม่ทันได้กินด้วยกันนะฮะ ค่ะ แม่เสียชีวิตก่อน
ส่วนคนขับรถ ทางลูกสะพ้ายบอกว่าไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับ
แต่รู้แค่ว่าเพิ่งย้ายมาอยู่ มาขายอาหารพวกยำเนี่ย
อยู่แถวนี้ได้สักสองเดือน
แม่เพิ่งซื้อกับป้ามายังไม่ได้จ่ายตังค์ป้าเลย
ตอนแรกพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะไปคืนป้าเพราะว่าแม่คงไม่ได้ใส่แล้ว
แต่เมื่อกี้ป้าบอกว่าแม่อยากได้ก็คงจะต้องเอาไปให้แกค่ะ
ก่อนแกจะเสียแกก็ไลน์มาบอกเนี่ยแม่อยากกินปลาเผานะอะไรอย่างนี้
แต่หนูทำโอไงเมื่อวานอะ ก็เลยบอกว่าแม่ไปซื้อมาก่อนเลย
หนูทำโออะ พอหนูเลิกงานกลับมาก็เห็นเขามุงกันหน้าร้านอะหนูก็ไม่คิดว่าเป็นแกหนู แถวนี้เขาขายอาหารกันนะครับ คนที่เป็นคนขับรถ แล้วก็ชนเขาจน
วิตเนี่ยก็มีร้านขายอาหารประเภทยำอยู่แถวนี้ครับอยู่ถัดจากร้านผู้ตายแค่สองร้านนะ วันนี้ปิดร้านนะเงียบบรรยากาศแบบนี้ครับ ไม่มีใครอยู่เลย ทีมข่าวของเราก็ถามไปยังสามีของนางสาวสุวรรณ คนที่ขับรถคนก่อเหตุนะ ค่ะ
ให้ข้อมูลทางโทรศัพท์บอกว่าที่ปิดร้านไม่ได้หนีไปไหนนะ
แต่ว่าตอนนี้ เขาไปทำธุระเรื่องเงินเงินนี้ก็คือจะเอาไปช่วยเหลือครอบครัวผู้ตายนั่นแหละ
ยืนยันว่าวันเกิดเหตุภรรยาของเขาไม่ได้ตั้งใจขับรถชนจนคนตายจริง
ซึ่งตอนนี้ภรรยาของเขาสภาพจิตใจก็ย่ำแย่มาก อยู่ในอาการเครียดมาก ค่ะ
เบื้องต้นนะคะตำรวจสพดอนหัวล่อตั้งข้อหานางสาวสุวรรณคนขับรถเก๋ง
ข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
หลังจากสอบสวนเพิ่มเติมมาค่ะเธอก็รับสารภาพว่าขับรถไม่เก่ง
ตั้งใจจะแค่ขยับรถไปจอดตรงอื่นเพราะว่าไปจอดบังหน้าร้าน
พอเข้าเกียร์รถเคลื่อนตัวเดินหน้าตกใจเหยียบคันเร่งพุ่งเลย
พุ่งไปชนทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็ไปชนรถจักรยานยนต์ที่อยู่ด้านหน้าครับ
ทีนี้ตกใจทำอะไรไม่ถูกปลดเกียร์ให้เป็นเกียร์ว่างเพื่อจะหยุดรถ
แต่กลายเป็นเข้าเกียร์ถอยหลัง รถก็เลยถอยไปทับร่างผู้ตายอีกรอบ
บอกว่าขอยอมรับผิดทุกอย่างกราบขอโทษญาติของผู้เสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นี่แหละฮะคือเก่งไม่เก่งนี่ก็ส่วนหนึ่งนะมือใหม่มือเก่าก็ส่วนหนึ่ง
สิ่งสำคัญคือสติด้วยนะ เวลาเกิดเหตุเนี่ยนะครับใช่ต้องไม่ ประมาท